มีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วกับการทิ้งเด็กลืมเด็กปล่อยเด็กไว้ในรถคนเดียว
ดิฉันว่ามันควรจะบรรจุเข้าไปในหลักสูตรได้แล้วนะ

อนุบาลเลยให้ครูพาไปสอนเลยลงพื้นที่จริง

แต่คราวนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับ

เขาเป็นตำรวจดังที่มีความเคลื่อนไหวในเพจ
แล้วก็เคยออกมาตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างนานานะคะ

ลืมปล่อยลูกไว้ในรถคนเดียวแล้วรถมันล็อก

ไปดูกันค่ะว่าจอนนี่มือปราบอินดี้ของเราเขาทำยังไง
บ่ถามเนาะ คือบ่แตกล่ะ เล็กบ่ดิไอ้ โอ้ยเล็กแถวนั้นบ่มีบ่ เฮ้ย หนูหนูรีโมทมาหนู ย่านลูกย่านลูกย่าน จบ ลูกเดี๋ยวพ่อเข้าไป
คือที่ต้องมีเสียงดุด

กระจกมันก็เหมือนยุบเข้าไปแต่มันไม่แตก

กระจกมันถึงแตกแล้วเขาถึงจะล้วงแบบเอื้อมตัวเข้าไป
ล้วงเอาลูกเนี่ยออกมาได้ ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์
ตำรวจกองปราบปรามหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของจอนนี่
มือปราบอินดี้นี่แหละค่ะ ทั้งช่วยทุบกระจกรถแล้วก็ตะโกนด่าเมียกับตัวเอง
เป็นระยะระยะนะคะเขาบอกว่ามันก็เป็นธรรมดาของหัวอกพ่ออะ
ก็เป็นห่วงลูกกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรยังไงทีเนี้ยชาวเน็ตบางคนเขาก็ไปความ
ไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์นะคะในเชิงตำหนินิดหน่อย
ในเชิงแสดงความคิดเห็นแบบว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้
อุ้ย ก็ก็ขึ้นเนอะ นี่ไงเนี่ยเขาบอกว่า บางทีแบบห่วงลูกไง
วิญญาณแห่งผู้พิทักษ์ของผมบังเกิดคือณ ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
มันเป็นเหตุแบบฉุกเฉินอะ

สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวคือเอาลูกออกมาก่อนเอาลูกออกมาก่อน
เขาบอกเขาไม่สนหน้าอินหน้าพรมอะไรทั้งนั้น
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยคุณอ่านสิ

เมียผมยังมีน่าจะโทรให้คนเอากุญแจจากบ้านมาเปิดรถ
คือภรรยาก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปเอากุญแจจากที่บ้าน

แต่เขารู้สึกว่าไม่อยากทิ้งลูกไว้ในรถคนเดียว
มันล็อกอยู่แบบนั้นแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่เอา
ก็ทำทุกทางจะทุบรถจะอะไรทุกอย่างจนเอาลูกออกมาได้
เขาบอกว่าก็โมโหอะ
พอรถล็อกบอกให้กลับไปเอากุญแจก็โมโหอะ
เขาก็เลยบอกว่าวินาทีนั้นไม่สนใจอะไรแล้ว
ขอทำทุกอย่างให้ลูกปลอดภัยก็แล้วกัน
ผมด่าผมก็ด่าด้วยอารมณ์ผมมีหน้าที่ดูแลลูก

พอผมด่าเสร็จผมก็ลดอารมณ์ของตัวเอง

อืมก็รถเขาแต่เอาเป็นว่าเตือนกันไว้แล้วกันนะคะ

คือจริงพูดกันตรงมันไม่ควรเกิดขึ้น

หลายคนชอบคิดว่าแป๊บเดียว
แต่เด็กอะค่ะบางทีเขาไปกดนู่นกดนี่

แล้วถ้าคุณไม่เคยสอนเด็กเลยว่า

หรือถ้าเคาะให้มากดอีก
คือสอนให้รู้ว่าเนี่ยมันคือปุ่มล็อกรถ

ต้องสอนนะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุสลดแบบนี้อีก

เขาเรียนรู้วิธีการออกตัวรอดแบบนี้

ในเมื่อเราแก้ที่ผู้ใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เพราะบางทีผู้ใหญ่ประมาทเลินเล่อลืมเผลอ

เพราะจะมีรถรับส่งนักเรียนที่ชอบลืมเหมือนกัน